จากเรื่องของแม่ชีมาดูที่เรื่องของพระสงฆ์บ้าง

แต่พระสงฆ์รายนี้เป็นผู้ต้องหานะคะ

เจ้าอาวาสรายนี้ไปแอบถ่ายใต้กระโปรงนักเรียนหญิงอายุสิบหกปี
จังหวะที่น้องเขามาทำบุญกับเพื่อนนะคะ

พอตำรวจจับยอมรับสารภาพบอกว่าไงรู้ไหมคะ ยังไงคะ
อัตมาอยากทดสอบจิตใจที่อัตมาบวชมานานหลายสิบปี
อัตมาจะทนกับกิเลสตันหาได้ไหม

นี่คือคลิปที่ตำรวจเขากู้มาได้จากโทรศัพท์มือถือของพระสงฆ์รูปนี้นะคะ
คือพระอธิการธนชัยกิติคุโตหรือพระอาจารย์เล็กอายุสี่สิบแปดปี
เป็นถึงเจ้าอาวาสวัดสามัคคีพัฒนารามที่จังหวัดขอนแก่น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่ายแปดสิงหาคมที่ผ่านมาช่วงบ่ายค่ะ
น้องผู้เสียหายเล่าให้ฟังว่าน้องไปทำบุญกับเพื่อนที่วัด
จังหวะเกิดเหตุคือน้องกำลังเขียนชื่ออุทิศบุญลงบนกระเบื้องโบสถ์
พระอาจารย์เล็กเนี่ยถือโทรศัพท์เดินมาใกล้แล้วบอกน้องว่าไงรู้ไหมค

เอายืนกลางขาให้มันกว้างแล้วก็ก้มต่ำลงไปอีกหน่อย

เอ้าไปแนะนำแบบนี้เนี่ยนะ
น้องอะยังเด็กแล้วพระเป็นถึงเจ้าอาวาสน้องก็แบบอ๋อโอเคน้องก็เชื่อน้องก็ทำตาม
แต่สักพักน้องเห็นว่าพระอาจารย์เล็กถือโทรศัพท์เดินตามมาตลอดเลย
น้องเลยมั่นใจแล้วว่าอันนี้ไม่ใช่แล้ว

พอออกจากวัดมาปุ๊บน้องฟ้องพ่อเลยค่ะ
บอกว่าจะเอาเรื่องกับพระรูปนี้
ฝ่ายพ่อของน้องพอรู้เรื่องนะคะพ่อบอกเลยว่า
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด
ต้องการให้ศึกขาดจากพระด้วยแบบนี้มันไม่ใช่พระแล้ว
ถ้ายังเป็นเจ้าอาวาสอยู่อีกเนี่ยเดี๋ยวมีเหยื่อรายอื่น
เขามาทำบุญหลงเชื่อแล้วเป็นยังไงล่ะ
ชุดสืบสวนพอได้รับแจ้งความก็ไปตามตัว
อาจารย์เล็กคนนี้มาสอบปากคำที่โรงพัก
ก็ยอมรับสารภาพนะคะบอกว่า
อาตมาอยากทดสอบจิตใจน่ะบวชเป็นพระมาได้ยี่สิบสี่ปีแล้ว
อัตมาอยากรู้ว่าใจอัตมาเนี่ยมันมั่นคง
แล้วก็หนักแน่นต่อกิเลสตัญหาแค่ไหน
แต่ไม่ได้อยากจะเอาคลิปไปเผยแพร่นะ
คิดได้ภายหลังว่าเออแต่จริงแล้วมันก็ไม่ใช่กิจของสงฆ์นะ
ก็เลยลบคลิปทั้งหมดทิ้งไปยังไม่ได้มีการโพสต์เผยแพร่
บอกว่าอัตมาทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ
มายี่สิบสี่ปีอายุสี่สิบแปดปี
รู้เท่าไม่ถึงการลองฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ที่ว่าอาจารย์ว่าเป็นการเป็นว่าฝึกจิตทางพุทธศาสนา

นะถ้าเห็นแบบนี้เราจะเกิดอารมณ์ขึ้นไหมแค่นั้นเอง

แล้วมันแล้วมันแล้วมันอยู่ซื่อบ่มีหยังเกิดขึ้น
หมายนะ อาจารย์ก็ไม่ไม่มีสติแตก ถูกต้องบ่ติดใจก็เลยลง
อะไรเรื่องนี้นะคะตำรวจอย่างที่บอกว่ากู้คลิปขึ้นมาได้บางส่วน
ก็เห็นชัดเจนเลยคือในภาพถ่ายกางเกงในน้องคือเห็นแก้มก้นเลยค่ะ
ก็เลยแจ้งข้อหากระทำให้ผู้อื่นได้รับความอับอายหรือเดือดร้อนรำคาญ
และกระทำการอนาจารย์แก่บุคคลอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีนะคะ
กระทำการให้ผู้อื่นได้รับความอับอายเนี่ยโทษจำคุกไม่เกินสิบปีหรือปรับไม่เกินสองแสนบาท
ส่วนเรื่องที่จะให้ศึกขาดจากการเป็นพระไหมอันนี้เป็นเรื่องทางสงฆ์
ทางสงฆ์เนี่ยเขาต้องไปพิจารณากันเอาเอง
แต่เชื่อว่าสำนักพุทธน่าจะเห็นคลิปนี้แล้วไม่น่าปล่อยไว้นะคะ
เป็นพระสงฆ์จะทดสอบจิตใจอะไรด้วยการถ่ายใต้กระโปรงนี่มันเป็นไปไม่ได้
คือจริงทดสอบจิตใจโดยการไม่ผิดวินัยสงฆ์เนี่ย
ก็มีวิธีปฏิบัติอยู่นะคะแล้วก็ไม่ล่วงละเมิดทางเพศด้วย
อันนี้ก็ไปดำเนินการตามกฎหมายต่อไป